อย่างที่คุณสืบสกุลได้บอกไปนะคะว่าทั่วโลกโซเชียลขณะนี้ก็มีการแชร์เรื่องราวความประทับใจต่างๆ
มีการแชร์บทเพลงแสดงความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
และหนึ่งในคลิปที่เป็นบทเพลงที่ชาวเน็ตแชร์กันมากนะคะ
คือคลิปของผู้ที่ถวายงานใกล้ชิดแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อย่างอาจารย์ระพีสาคริกนะคะก็ร่ำไห้ปิ่มจะขาดใจ
เขียนบทกวีพร้อมทั้งเดี่ยวไวโอลินทำให้
มีการแชร์ไปในสังคมออนไลน์เป็นจำนวนมาก
ค่ะ
เพื่อให้มีการแชร์ไปในสังคมออนไลน์เป็นจำนวนมากค่ะ

เพื่อให้มีการแชร์ไปในสังคมออนไลน์เป็นจำนวนมากค่ะ
เสียงเพลงที่เรา

ผู้ซึ่งเป็นผู้ถวายงานใกล้ชิด
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ซึ่งอาจารย์นะคะได้อัญเชิญบทเพลงพระราชนิพลแสงเทียน
มาบันเลงโดยไวโอลินเพื่อแสดงความจงรักภักดี
ถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
ซึ่งนายศักดิ์ชัยทรงศรีวิสุทธิ์หรือศักดิ์ชัยกาย
บรรณาธิการนิตยสารลิปส์ได้เผยแพร่คลิปวิดีโอนี้ไว้
เฟซบุ๊คเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
แล้วก็ยังได้บรรยายถึงความรู้สึกของอาจารย์
โดยกล่าวถึงเนื้อร้องท่อนหนึ่งของบทเพลง
พระราชนิพลยามเย็น ระบุว่า
ทินกรจะลับเหลี่ยมเมคา ทอแสงเรืองอร่ามช่างงามตา ในนภาสลับจับอัมพร ไม่เชื่อว่าคุณพ่อระพีจะเปล่งเสียงร้องเป็นเพลงออกมาได้
ในช่วงเวลาที่หัวใจคับขัน
แม้นิ้วทั้งหมดจะพยายามเดินหาเสียงบนสาย
นึกท่วงทำนองแห่งความทรงจำ
ท่านเป็นผู้เขียนเนื้อร้องเพลงนี้ที่แม่โจ้

ที่ได้ถวายเป็นเพลงพระราชนิพนธ์ในเวลาต่อมา
พอทราบข่าวการสวรรคตอาจารย์ก็ร้องไห้
และพูดขึ้นว่า หมดสิ้นรัชสมัยแล้วหรือ
ในหลวงไม่อยู่กับเราแล้วหรือ
คุณพ่ออยากไปขอเฝ้า คุณพ่ออยากไปขอเฝ้า

อาจารย์ระพียังได้เขียนบทกวีและข้อความถวายความอาลัย
ขณะที่เขียนน้ำตาก็ไหลหยดลงบนกระดาษ
โดยบทกวีเปื้อนหยาดน้ำตาบทนี้เขียนไว้ว่า
ขอน้อมเกล้าเยาวเรศเกตกษัตริย์
ใจจะพลัดจากกายสายสวรรค์
ด้วยนอบน้อมยอมทุกอย่างพรางรำพัน
นึกถึงวันอันอดีตที่ผ่านมา
ซับน้ำตาเป็นสายเลือดพอเชื่อจิต
ไม่คลายคิดบรมบาทคาดไม่ถึง
เครื่องดนตรีหลั่งสายเลือดด้วยรำพึง ใจคิดถึงยังตรึงจิตมิรู้ลืม
ทั้งนี้อาจารย์ระพีมีโอกาสได้ถวายงานด้านดนตรี โดยเป็นหนึ่งในสมาชิกนักดนตรีวงอสวันศุกร์
ซึ่งเป็นวงดนตรีที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงร่วมบรรเลง ออกอากาศทางสถานีวิทยุอสอัมพรสถานทุกเย็นวันศุกร์ ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิตค่ะ